คุณผู้ชมคะคลุ้มคลั่งมาอีกค่ะที่สมุทรสงครามค่ะ
มีชายคนนึงคลุ้มคลั่งอารวาสทีนี้ไปทำร้ายเพื่อนบ้าน
คือเอามีดไปไล่ฟันเพื่อนบ้านนะคะแล้วเพื่อนบ้านกำลังอาบน้ำอยู่อะค่ะ

ดูสิคะผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในเผือกอายุสามสิบห้าเนี่ยเนี่ย
ในมือถืออาวุธอยู่เนี่ยค่ะคลุ้มคลั่งค่ะ
อายุหกสิบปีเข้าไปฟัน นี่ ในเผือกคว่างขวาน
คว่างมีดเข้าไปในบ้านก่อนนะเหมือนเปิดทางก่อนนะคะ ครับ
แล้วเดินไปหลังบ้าน แล้วนายวารีเขาอาบน้ำอยู่อะอืม
กลายเป็นโดนทำร้ายร่างกายถูกฟันเข้าที่ไหล่ที่หลังที่ท้ายทอยที่ตัวหลายแห่งเลยค่ะ
แล้วในเผือกเนี่ยจังหวะที่เอามีดไล่ฟันใช่ไหมคะ
ตัวนายวารีก็เลยคว้าหอก วิ่งใส่กางเกงในตัวเดียวอะหนีออกมา ครับ
คือตอนนั้นคนในบ้านได้ยินเสียงตะโกนนะคะเหมือนแบบไอ้เผือกอารวาสอีกแล้วก็เลยออกมาช่วย
ก็ใช้ไม้ฟาดไปที่หลังในเผือกในเผือกก็เลยหนีค่ะ
เนี่ยมีคนเขาได้ยินก็เลยมาช่วย
แต่คุณผู้ชมคะมันไม่ได้จบแค่นี้
วันรุ่งขึ้นหกโมงเช้าวันถัดมาก็คือสิบเจ็ดสิงหาคม
เผือกเดินกลับมาหน้าบ้านหลังนี้อีกรอบ

คล้ายกับว่ามาเอาของ

เหมือนกับว่าตอนก่อเหตุนะคะเขาถอดรองเท้าทิ้งเอาไว้

แต่ตอนนี้ครอบครัวเขาก็เฝ้าบ้านกันอย่างดีนะคะ
แวดระวังกันอย่างดีกลัวจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำ

เขาเล่าว่าทุกครั้งที่ในเผือกหลอนยาเสพติด
ก็จะอารวาสตะโกนด่าที่บ้านเขาทุกครั้งเลย

ก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรที่มากกว่าการตะโกนด่าหรือเปล่า
แล้วนี่ไงมันก็เกิดขึ้นจริง
นขังอยู่นะไม่งั้นก็ไม่จบอะ สักวันต้องมาอีกถ้าไม่โดนนะนะวันต้องมาเล่นเราอีกอะ เป็นไปได้ไม่อยากให้ทางตำรวจเนี่ยเขา ช่วยบำบัด อืมเออไม่ให้เขาให้อะช่วยให้ทางตำรวจนะ ให้เขาอันนี้นะ ดำเนินการ
ก็ไปที่บ้านของในเผือกด้วยคนคลั่งที่ก่อเหตุนะคะ
ก็เป็นบ้านปูนมีไม้สังกษีทำเป็นผนังเท่าที่เดินสำรวจนะคะ
ประตูวงประตูบ้านมันมีรอยเหมือนมีดฟันนะคะ
บนพื้นมีเศษกระเบื้องหลังคาแตก
ทีมข่าวคุยกับพ่อของในเผือกพ่อบอกว่า อยากให้ลูกชายติดคุกไปนานเลยได้ไหม
พ่อพูดนะคะ บอกไม่ต้องออกมาเลยยิ่งดีเพราะลูกชายพ่อติดยาเสพติดตั้งแต่อายุสิบห้าอืม
สามสิบกว่ายังติดอยู่เลยแล้วติดหนักกว่าเดิมด้วย
ทุกครั้งลูกมาขอเงินไปซื้อยาเสพติดแล้วถ้าพ่อไม่ให้ลูกอลวาดเลย
เอามีดฟันบ้านทำลายข้าวของสภาพบ้านก็เลยอย่างที่เห็นเมื่อกี้ไงคะ
มีร่องรอยที่ประตูโดนฟันมีอะไรเละเทะไปหมดเนี่ยดูร่องรอยสิคะ
คือพอขอเงินพ่อไม่ได้เขาก็เนี่ยอารวาสที่บ้านแบบนี้
พ่อบอกว่าก็อยู่กันสองคนพ่อลูกอะพ่อก็กลัวนะก็หวาดระแวงไปหมดนะ
ไม่รู้วันไหนลูกจะฆ่าลูกจะทำร้ายพ่อหรือเปล่า
แล้วพ่ออายมากทุกครั้งที่ลูกคลุ้มคลั่งไปทำร้ายเพื่อนบ้านพ่ออายมาก

จะติดคุกนานหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไปถามตำรวจให้ค่ะ
ตำรวจสภ.อัมพวาบอกว่าตอนนี้ในเผือกถูกแจ้งข้อหาบุกรุกเคหสถานในยามวิกาล
ใช้มีดทำร้ายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและข้อหาเสพยาเสพติด
คุมตัวไปฝักขังที่เรือนจำกลางสมุทรสงครามนะคะก็รอดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ก็ไม่แน่ใจว่าจะติดคุกยาวเหมือนที่คุณพ่อหวังไว้ไหมคะ
นี่ย้อนกลับมาเอาของเหรอ เมื่อคืน อาละวาดไว้ ก็เลยแจ้งตำรวจจับเลย ใช่เลย โดนจับอืมค่ะ